ตัวร้ายหน้าหล่อคนนี้บ้างดีกว่านะคะผู้ชื่อเชนธวัชสันค่ะหรือว่าเชนณัฐวัฒน์
นะคะภาพจำของทุกคนก็เชื่อว่าหนุ่มคนนี้ต้องเป็นนักแสดงตัวร้ายเจ้าบทบาทอย่างแน่นอน
นะคะ เห็นรับบทร้ายจนติดภาพแบบนี้เจ้าตัวก็บ่นโอดเหมือนกันนะ อยากเป็นคนดีบ้าง
ครับ โอ้เชน
หนุ่มเชนค่ะเขาเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะบอกว่าอยู่ในวงการมานานเกือบสิบหกปีแล้ว
รับละครมาจนนับไม่ถ้วนค่ะแต่หลักเลยเนี่ยบทบาทที่ได้รับก็หนีไม่พ้น
บทร้ายไม่ว่าจะเป็นตัวโกงผู้ชายจอมเจ้าชู้มาเฟีย
เรียกว่าเล่นบทบาทนี้มาเยอะจนคนดูเนี่ยเกลียดไปเลยล่ะจ้ะ
แต่เจ้าตัวนะคะก็บอกว่ายังโชคดีนะคะที่ยังได้เจอแฟนละครที่อินจัด
จนเข้ามาด่าแบบจริงจังอันนั้นยังไม่เคยนะครับ
ส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นด่าแบบขำแต่ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
เพราะว่าเล่นได้สมบทบาทจนคนดูเชื่อ
พร้อมกับบอกว่าจริงก็อยากจะเป็นคนดีเหมือนกับคนอื่นนะ
ฝากอ้อนผู้จัดผ่านหน้าจอมาด้วยแล้วกัน หน้าตาแบบนี้ก็เป็นคนดีได้นะครับ
ไม่ได้อยากรับเป็นผู้ร้ายเลยนะแต่ว่าเขาก็บทที่ส่งมาก็
อาจจะมาเห็นว่าเราเหมาะกับอะไรแบบนี้ครับแต่จริงวันหนึ่งก็อยากสวิตช์ตัวเองไปเล่นแบบอื่น
ทุกโอกาสที่รับมาถ้ามันน่าสนใจก็พร้อมที่จะแบบทำ
ไม่ว่ามันจะเป็นบทแบบเดิม ต่อให้มันเป็นบทแบบเดิมแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่
มันก็ต้องเล่นแบบใหม่ผมถือว่าโชคดีที่คนเกลียดในละคร
แต่คนไม่ได้เกลียดตัวจริงไม่ได้เกลียดตัวจริง
เคยไปนั่งกินข้าวมันไก่ แล้วแล้วก็ได้ยินเขาพูดแบบ
เอายาพิษให้มัน อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดแต่เขาก็หันมาแล้วขำกับเรา
อยากเป็นคนดีกับเขาบ้างครับผมเห็นผมอย่างนี้ตัวจริงผมเป็นคนดีมากนะครับ
ไม่อยากจะคุยนะฮะ ไม่มีใครเชื่อแน่เลย แหมยังมีแซวด้วยนะคะ ติดตามชมค่ะ เขาจะเป็นพระร้ายให้กับไทยรัฐทีวีของเราด้วย โ อ้นะคะ พูด จริงนะคะ นี่คือพระร้ายรุ่นน้องใช่ไหมคะ มา เจอนาง ใช่ แต่ หน้าเขายังเด็กอยู่เลยนะพี่แจ๊คเนาะอ่า